ผู้ชายก่อสร้างคนหนึ่งที่รักไก่

มอเตอร์ไซค์ตามหลังมาทับไปแล้วเขาเสียใจ

แล้วก็มีผู้ใหญ่บ้านรับปากบอกว่า
จะเอาไก่นี่ฮะพันเมียนมานะครับ
เป็นไก่ชนพันธุ์ดีเลยมาให้

ลุกขึ้นลุกขึ้นพี่สุพัฒน์ลุกขึ้น

วันนี้นะครับนายธนากรสอนศรีผู้ใหญ่บ้านหมู่เจ็ดนะฮะ
ตะบนเขาดินอำเภอบางประกงบอกว่าเห็นใจ
แล้ววันนี้เอาไก่มาให้ไก่มาถึงแล้วครับ
เช้าวันนี้ผู้สื่อข่าวไปพบนายธนากรนะครับ

ไก่ชนสายพันธุ์เมียนมาประดูกอายุเจ็ดเดือน

ที่นายจักรพันธ์ปิยพรภัยบูลหรือว่าสสเช้ม
ตั้งใจจะมอบให้พี่สุพัฒน์ชินลำ

นายธนากรเนี่ยนะครับก็มอบ
ไก่เมียนมาสร้อยดอกหมากนะครับ
ซึ่ง เป็นไก่ตัว เล็กน้ำหนักประมาณสองกิโลกรัมมาเล่นกับพม่าครับ
แล้วก็แม่พันธุ์อีกตัวด้วยรวมสองตัวเลยคราวนี้
มอบให้พี่สุพัฒน์ไปในช่วงเย็นวันนี้
หลังจากกลับจากทำงานที่กรุงเทพมหานคร
ผู้สื่อข่าวโทรไปถามพี่สุพัฒน์
บอกพี่สุพัฒน์เป็นยังไงได้ไก่แล้วโอ้ดี
นี่นี่นี่คือนี่คือสร้อยดอกหมาก
ลายมันจะเป็นอย่างนี้ฮะมีขาวแบบนี้

นี่ที่มีขาวนะครับ
พี่สุพัฒน์ก็ น่าจะ เบาใจจากองค์ บากไปได้ ตัวนี้มา ดูแล การการดู
บอกว่าดีใจเดี๋ยวจะเอาไก่ตัวใหม่มาเป็นสายพันธุ
แล้วก็เฉพาะพันธุ์ขายสร้างรายได้ฮะ

เศร้าแล้วก็สุขก็อยู่ใกล้กันนะคะ